วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมถือว่าเป็นวันครบรอบ สอง เดือน
หรือว่าเมย์ครับวันนี้ผู้เป็นแม่ก็ออกมาโพสต์
คนเดียวแบบไม่มีวันกลับครับ
เช่นเดียวกันกับเพื่อนที่ออกมาร่วมแสดงความเสียใจกับ

วันนี้ครับไทยรัฐทีวีได้รวบรวมความรู้สึกเหล่านี้

พร้อมแท็กเฟซบุ๊กถึงน้องเมย์

ที่เธอต้องสูญเสียลูกชายคนเดียว
ที่เป็นเสมือนแก้วตาดวงใจไป

หลังจากข้อความนี้ปรากฏออกไป

ให้กำลังใจครอบครัวตัญการกันอย่างมากมาย

และผ่านเรื่องราวเลวร้ายครั้งนี้ไปให้ได้
โดยก่อนหน้าวันแถลงข่าวผลสรุปการเสียชีวิตของน้องเมย์เพียงหนึ่งวัน
ผู้เป็นแม่ได้โพสต์ทวงถามถึงระบบเกียรติศักดิ์
ที่ฆ่าชีวิตลูกชายสุดที่รักของเธอไปอย่างไม่เป็นธรรม
พร้อมบอกว่าครอบครัวตัญการ
พร้อมอโหสิกรรมให้กับเหตุการณ์ในครั้งนี้
เพราะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนได้เดิมพันชีวิตให้กับระบบเกียรติศักดิ์นี้ไปแล้ว
ธันวาคม พี่สาวน้องเมย์โพสต์ภาพแหวนพร้อมข้อความ
เทวดาตัวน้อยที่กำลังจะไปสู่สวงสวรรค์
และอีกหลายข้อความที่พี่สาวได้โพสต์ข้อความส่งถึงน้องชายสุดที่รัก
หลังจากที่เสียชีวิตไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม
ที่คิดถึงมากมายเพียงไหน
แต่ก็กอดไม่ได้อีกแล้ว
เพียงการโพสต์ข้อความของผู้เป็นแม่และครอบครัวตัญการเท่านั้น

ทั้งเพื่อนร่วมรุ่นและเพื่อนนักเรียนเตรียมทหาร
ก็ได้ออกมาโพสต์ไว้อาลัยให้กับน้องเมย์เช่นเดียวกัน

โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญ มหาวิทยาลัยบูรพา
ร่วมกันทำหนังสือรุ่นและถ่ายภาพหมู่
โดยนำภาพของน้องเมย์ร่วมบรรจุอยู่ในหนังสือรุ่น
พร้อมเชิญครอบครัวร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
เก็บไว้ในความทรงจำ
แม้ในวันนี้น้องเมย์จะไม่อยู่แล้ว

ก็ต้องการให้เพื่อนซึ่งเป็นที่รัก
ได้มีภาพถ่ายอยู่ในธรรมเนียบรุ่น
แม้วันเวลาจะผ่านไปสักกี่วันกี่เดือน
แต่สำหรับครอบครัวตัญการแล้ว
มันคือเวลาที่จะช่วยเยียวยาความเจ็บปวด

เพื่อที่จะเดินหน้าตามหาความจริงให้กับน้องเมย์นั่นเอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน